คุณจูนเล่าให้ฟังหน่อยของคุณจูนเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่ตอนแรกเลยจนกระทั่งถึงวันนี้ได้เงินยังคะ

แล้วยังไงเอาเอาตั้งแต่แรกเลยก็ได้ค่ะจุนค่ะ
ว่าตอนที่ไปลงทะเบียนมันยากง่ายยังไง
มันกรอกแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลงทะเบียนวันแรกค่อนข้างระบบล่มอะค่ะแล้วก็

พอลงไปเสร็จก็ไม่มีไม่มีขึ้นว่าแบบระบบถูกต้องหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ อืม งง

ได้โทรไปถามทางธนาคารเขาอะค่ะ
บอกว่าลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วอะค่ะอ่าคือคือใน

ลงทางมือถือใช้มือถือใช่ไหมคะ

ตอนที่เราลงผ่านมือถือของเราเนี่ย
มันไม่ได้ขึ้นให้ว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้ว
คือจนเราต้องโทรไปถามธนาคารเองใช่ไหมคะ

แล้วก็ปรากฏว่าก็คือได้ได้รับแล้ว

แต่ประเด็นคือว่าเอ้าแล้วทำไมหน้าจอหนูมันยังไม่บอกว่าหนูลงได้แล้ว

มันลำบากลำบลหน่อยใช่ไหมคะจูน
ลำบากมากเลยค่ะ

ใกล้มีคนลงทะเบียนกันเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ค่ะ

แล้วแต่ละคนเจอปัญหาเหมือนจูนไหมคะ

บางคนก็ลงสำเร็จบางคนก็ลงไม่สำเร็จ
ก็ต้องขออภัยแทนกันไว้ด้วย

แต่ขออภัยแทนไปด้วยก่อนนะคะ

วันนี้วันแรกจูนได้ยังคะ

เราเราไม่ได้อยู่กลุ่มที่ยังได้รับการตรวจสอบใช่ไหม
คือเราเรายังไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวมาเลยใช่ไหมคะ

ค่ะเข้าไปเช็คสถานะแล้วค่ะ
เขาบอกว่ารอตรวจสอบ

เข้าไปเช็คสถานะการลงทะเบียนนะคะ

เขาบอกว่าขึ้นรอตรวจสอบอะค่ะ

รอตรวจสอบกันหลายคนไหมเพื่อนนะคะ

อาชีพเดียวกันหมดไหมคะคุณจูน

ใช้ค้าขายเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วเพื่อนเพื่อน

ตอนที่เราลงทะเบียนกันเนี่ย
นั่งลงอยู่พร้อมกันไหม?

ที่เป็นเป็นคนค้าขายเหมือนกันเนี่ย
ร้านก็จะเป็นร้านรายย่อย

ร้านมั่นคงหน่อยยังขายได้อยู่

ไม่ทราบเลยค่ะ

แล้ววันนี้เนี่ยของจูนยังยังไม่ได้
ยังไม่ได้มีอะไรขยับเป็นสถานะที่

แล้วคุยกันว่ายังไงบ้างคะสำหรับเพื่อนฝูงที่ลงทะเบียนกันไป

เราตรวจสอบเหมือนกันค่ะอ่า

จูนเล่าความลำบากให้ฟังหน่อยค่ะ

ผลกระทบก็ยอดขาย

ช่วงพนักงานพักเที่ยงอะค่ะ

พนักงานก็ออกมาไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ตั้งโต๊ะรับประทานไม่ได้ด้วยค่ะ

ขายผัดไทยค่ะอ่า

เราเป็นร้านที่มีโต๊ะนั่งด้วยใช่ไหม

มันเป็นโต๊ะส่วนรวมของตลาดอะค่ะ อ่า
ทีนี้พอมันไม่มีโต๊ะนั่งกินแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะ

ไม่มีเลยค่ะ เขาไม่ให้พนักงานออกมาเลยค่ะ

มีบางโรงงานก็มาทำงานค่ะ
แต่คือไม่ให้พนักงานออกมา

นะคะ น่าจะในโรงงานนะคะ

ล่ะจ๊ะ น่าจะเป็นผลกระทบเป็นโควิดอะค่ะ หมายถึงว่าโรงงานน่าจะกลัว เออเออเออเออเหมือนกับชุมชน
ไหมคะแล้วทีนี้ลูกค้าของจูนตอนนี้เป็นใครเป็นหลักคะ
ส่วนมากตอนนี้ก็เป็นลูกค้าทั่วไปอะค่ะ
เหมือนกับมามาจากบ้านมาซื้ออย่างเงี้ยเนอะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ

จริงแล้วรายได้หลักของจูนมาจากคนทำงานถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นน่าจะหวังช่วงเที่ยงเป็นหลักใช่ไหม

แล้วจูนจูนแก้ปัญหาของตัวเองยังไงคะขายออนไลน์หรือว่ายังไงคะ

คือจูนไม่ได้เข้าเหมือนกับอะไรเขาจะมีแอปอะไรให้ร้านนู้นร้านนี้เข้าของจูนไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมจ๊

แล้วจูนเห็นลูกค้าเปลี่ยนเป็นแบบให้พี่แกรปดิฉันก็ไม่รู้ว่ามียี่ห้ออะไรบ้างนะคะขออภัยเอ่ยไม่หมดทุกยี่ห้อ
มีให้คนมามาซื้อแล้วก็แบบเอาไปกินที่บ้านแทนไหม

จูนตอนนี้นะคะเท่าเท่าที่จูนคุยคุยกันแบบจริงๆมันก็ลำบากกันหมดนะอะอย่างพี่ได้เงินเดือนนี่ก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่รู้จะโดนอีท่าไหนเมื่อไหร่เหมือนกันเนาะ เนาะจูน ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะจูนค่ะเท่าที่คุยกันเพื่อนฝูงไม่ไม่ใช่เฉพาะที่เป็นคุณแม่ค้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าทั่วๆไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
มันพอจะทนกันไหวอีกสักกี่เดือนคะที่แบบมันมันไม่น่าจะไหวแล้วอะค่ะ
คือเขาก็บ่นกันทุกคนนะคะ
แต่ตอนนี้ถ้าถ้าจะขายได้หน่อยก็ต้องเป็นอาหารละมั้งจูนค่ะใช่ไหม

พอขายได้ค่ะบางก็ต้องมาขายทุกวันค่ะบางวันหยุดก็ต้องเสียค่าที่
แล้วตลาดเขาลดให้ไหมคะจูน

เราเคยเจอเจ้าของตลาดหรือว่าหรือว่าลูกน้องของเจ้าของตลาดเขาเดินมาคุยอะไรบ้างไหม

ตัวเขาตัวเจ้าของตลาดหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของตลาดเขาบ่นบ้างไหมคะว่าเขาเป็นไงบ้าง
ไม่ค่ะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ค่ะ
จูนค่ะพี่ขวัญถามแบบนี้ถ้าสมมุติคือตอนนี้ของจูนและเพื่อนรอการตรวจสอบอยู่นะ
แต่ว่าถ้าสมมุติได้มาเนี่ยจูรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจากเดิมมันสามเดือนมันเปลี่ยนเป็นหกเดือนเขาเพิ่มให้เป็นหกเดือนแล้วนะคะ
ที่ได้มาเนี่ยจูนว่าจูนจะเอาไปใช้อะไรบ้าง
ก็มาใช้จ่ายลงทุนขายของค่ะอืม
จูนนี่ขอโทษนะคะขออนุญาตถามคำถามส่วนตัวหน่อยเป็นเป็นเช่าบ้านอยู่ไหมคะ
อันนี้เป็นหนูอยู่บ้านกับป้าค่ะ
เพราะฉะนั้นของเราส่วนใหญ่ถ้าได้มาเราก็เอามาลงทุนทำมาหากินต่อใช่ไหม

จูนว่าพอไหมห้าพันหกเดือน
น่าจะช่วยช่วยได้เยอะค่ะ
ได้เยอะเนาะ จริงแหมก็อยากให้ได้กันทั่วหน้านะคะแต่ว่าไหนได้คุยกับจูนก็ขอให้จูนได้ก็แล้วกันเนาะ